เมื่อกี้หนังสั้นแต่ต่อไปเป็นหนังชีวิตเรื่องยาว

คือจริงเนี่ยเลิกกับอดีตภรรยาไปปีกว่าแล้ว
ปรากฏว่ายังหึงหวงอยู่
วันหนึ่งกลับมาเอาลูกที่มีกับอดีตภรรยามาส่ง

เดินเข้าไปปั๊บเจอแฟนใหม่ของภรรยาของอดีตภรรยาสิขออภัย
กินข้าวอยู่ด้วยกันโอ้โหไล่แทงเขานะฮะไล่ตีเขา
กล้องวงจรปิดนะครับเมื่อสักครู่นะครับหน้าปากซอยเพชรหึงห้า
ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จับภาพนะครับจับภาพเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
โดยผู้ก่อเหตุคือนายสุริยะสมใจอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นเจ้าของร้านยางขับรถกระบะมาส่งลูกชายอายุสิบขวบนะครับ
หน้าร้านยางซึ่งอดีตภรรยาเนี่ยแยกออกมาเปิดร้านยางเหมือนกัน
หลังจากลูกชายแล้วก็นายสุริยะเข้าไปที่ร้านนะครับ
ปรากฏว่านายสุริยะไปเจออดีตภรรยานั่งกินข้าวอยู่กับนายสุภานุฟักเชื่อม
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นแฟนใหม่หึงหวงครับเข้าไปตบนะครับ
แล้วก็คว้าขวดเบียร์ไปฟาดไปตีเขาแล้วก็ไปหาเจอมีดพับ
คราวนี้พยายามจะแทงเขาสิครับจากนั้นนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นลูกชายนะครับอายุสิบขวบ
วิ่งออกมาหน้าร้านนะครับวิ่งออกมาหน้าร้านตามด้วยอดีตภรรยา
ขณะที่แฟนใหม่นะครับที่สวมกางเกงยีนขาสั้นเนี่ย
เดินออกมาในสภาพสะบักสบอมแล้วเมื่อกี้วิ่งไปตามถนน
โดยมีผู้ก่อเหตุเนี่ยถือไม้ตามหลังมาจนพ้นกล้อง
แล้วก็เดินกลับเข้าไปในร้านครับแต่ไม่จบแค่นั้น
ผู้ก่อเหตุยังเข้าไปทำร้ายร่างกายลูกน้องของอดีตภรรยา
ได้รับบาดเจ็บก่อนแล้วคราวนี้ขับรถกระบะออกมา
เอาขับไปไหนอะขับไปหาแฟนใหม่เขาครับตามไปอีก
ตามไปต่อ ตามไปต่อกล้องวงจรปิดอีกตัว
จะเห็นผู้บาดเจ็บครับนายสุภานุเนี่ย
เดินกระปกกระเปรี้ยอยู่ริมถนนนั่นน่ะสีเขียวนะสีเขียวนะ
ไปแล้วสีแดงนั่นน่ะผู้ก่อเหตุตามไปแล้วครับ ตามไปแล้ว
จนกระทั่งนั่นฮะผู้บาดเจ็บต้องวิ่งหนีนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็เลยเห็นวิ่งหนีปั๊บ
คราวนี้ก็ขับรถกลับออกมา เหตุเกิดเนี่ยห้าทุ่มของวันที่สิบ
พฤษภาคมที่ผ่านมาครับสอบถามนางสาวสะสิวิมลนิสัยเสริมอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะ คือเล่าบอกว่าก็เลิกกันแล้วอะ
ปีกว่า มีลูกด้วยกันตั้งสามคนแยกออกมาเปิดร้านยางของตัวเอง
แต่วันเกิดเหตุลูกชายออกไปกับนายสุริยะพอนายสุริยะมาส่งนะ
ในตอนค่ำก็มาเจอแฟนใหม่โอ้โหเห็นปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงไล่เขาออกไป
แล้วเข้าไปทำร้ายแฟนใหม่นะจนได้รับบาดเจ็บต่อหน้าต่อตาลูก
แล้วภรรยาใหม่ของนายสุริยะเองที่ตั้งคันเองก็อยู่บนรถกระบะนั่นแหละครับ
ภรรยาตัวเองก็ยังอยู่บนรถ อ่าใช่ฮะ
ทำร้ายร่างกายเลย ทำร้ายร่างกายเลยคนคนคนคนเจ็บเนี่ย
แขนก็หักเลยค่ะเมียฟาดเสร็จก็ เขาก็หามีดอะค่ะ
หาอุปกรณ์ คือหาหาอาวุธ ใช่หาอาวุธมันมีมีดเล็กๆอะค่ะเหมือนมีดพับอะ เขาก็เอาขึ้นมาแล้วเขาก็
พยายามจ้วงแทงพี่คนนี้เขาก็หลบอะค่ะไม่ได้สู้ไม่ได้ต่อ คือแฟนเราพยายามหลบ
ใช่ค่ะแฟนแฟนพยายามหลบแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนเหมือนเดินเลี่ยนออกมา สักพักนึงเนี่ยลูกน้องหนูที่นอนอยู่ในเนี้ย คนเจ็บคนนึงเขาก็เดินออกไปเขาเหมือนไปพยายามห้าม เขาก็เลยโดนไม้ ตีค่ะตีแล้วแบบเหมือนแตกช่วงเนี้ยค่ะ อืม คนเจ็บอีกคนนึงใช่ไหม ตีด้วย อืม เอาบ่ายสองที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับนายสุริยะสมใจอายุ๓๐
ปีผู้ต้องหาไปที่สพพระประแดงนะครับ
จังหวัดสมุทรปราการไปมอบตัวแล้วก็รับทราบข้อเก่าหา

บุกรุกในเคหสถานในเวลากลางคืน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยได้รับบาดเจ็บนะครับ
อาการสาหัสทั้งร่างกายและจิตใจ

หรือความตกใจด้วยการขู่เข็น

แล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะครับ

จังหวัดสมุทรประการทันทีครับ